ติดตามภารกิจในการค้นหา สิบสาม ชีวิตกันต่อเนื่องนะฮะ
ไทยรัฐทีวีของเราจะจัดรายการพิเศษตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
กับการติดตามประเด็นข่าวนี้

แล้วก็ไทยรัฐทีวีควบคู่กันไปด้วย
แล้วก็ถ้าเกิดว่าผู้สื่อข่าวของเราในพื้นที่เนี่ย
มีความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติมก็จะติดต่อ
แล้วก็รายงานสถานการณ์ให้ทราบ
อย่างเมื่อสักครู่ที่เราโฟนอินกับคุณวัชรีดวงใสไป

น่าจะมีการสลับสับเปลี่ยนเวรกัน

เป็นการประชุมวางแผนเพื่อเตรียมงานอยู่นะคะ

เดินทางลงพื้นที่เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
เมื่อวานมีการประชุมคณะรัฐมนตรี
หลังประชุมเสร็จพลเอกอนุพงศ์ก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สิทธิ์ข่าว
ถึงความคืบหน้ากรณีการเข้าไปช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำนะครับ
โดยพลเอกอนุพงศ์เผาจินดานะครับก็ได้กล่าวว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ส่งพระราชทานพรให้เยาวชนทุกคนปลอดภัย
ให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ทุกคนและขอให้ประสบความสำเร็จในการค้นหา
อกจากนี้พระองค์ท่านพระราชทานแนวทางการทำงานของเจ้าหน้าที่
แบ่งพื้นที่ให้ดีทั้งพื้นที่ปฏิบัติการ
พื้นที่ส่วนหน้าและส่วนหลังรวมถึงส่วนสนับสนุน
สำหรับประชาชนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องให้จัดอยู่ในอีกพื้นที่หนึ่ง
ไม่ให้รบกวนการทำงานของเจ้าหน้าที่
ทั้งนี้ส่งให้ดูแลครอบครัวของเยาวชนที่ประสบภัยด้วย
อย่างไรก็ตามนะครับทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยบอกว่า
อยากจะขอร้องสื่อเกี่ยวกับการเสนอภาพต่างที่จะสื่อไปทั่วโลก

เช่นการเข้าทรงการไม่นำเสนอจะเป็นสิ่งที่ดีกับประเทศมากกว่านะครับ
พลเอกอนุพงศ์เมื่อวานในช่วงแถลงพูดถึงลักษณะของถ้ำหลวง
และลักษณะของเขานางนอน
โดยอธิบายแบบนี้ครับบอกว่าเขานางนอนเป็นภูเขาหินปูน

ความจริงแล้วก็คือลำทานน้ำใต้ดิน
ดังนั้นเมื่อมีฝนตกลงมาก็จะกลายเป็นทางเดินของน้ำ

ซึ่งที่ถามกันว่าทำไมทำไมถึงยังเข้าไปไม่ได้นั้น
ก็เพราะน้ำเป็นโครนอยู่เต็มโพรงจนถึงเพดานถ้ำ
และก็ภายในถ้ำไม่มีแสงสว่างแต่อย่างใดนะครับ
มืดจนไม่เห็นแม้แต่ฝ่ามือเลยนะฮะ นอกจากนี้ภูมิประเทศยังได้เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาจากกระแสน้ำที่ไหลมาด้วยนะครับ
ดังนั้นขณะนี้จะมีการเร่งสูบน้ำจากเครื่องปั๊มน้ำ
ได้ระดมมาเพื่อให้หน่วยซิลสามารถทำงานได้ครับ
พลเอกอนุพงศ์เผาจินดายังกล่าวถึงการสำรวจทางอากาศ
โดยใช้เฮลิคอปเตอร์บอกว่ายังไม่สามารถทำได้
เนื่องจากฝนตกทั้งวันมีหมอกมากฟ้าไม่เปิด
ใช้แนวทางที่สองก็คือใช้ชุดลาดตระเวนทั่วทั้งภูเขา
เพื่อหาช่องลงไปในถ้ำให้ได้
อกจากนี้แนวทางล่าสุดก็คือจะหาทางเข้าจากด้านบน
โดยใช้เครื่องเอ็กซาเลจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
แล้วก็จะใช้เครื่องขุดเจาะจากกระทรวงพลังงาน

โดยขณะนี้อุปกรณ์ได้ถูกส่งลงไปในพื้นที่ทั้งหมดแล้ว
ซึ่งทั้งสามแนวทางนี้จะดำเนินการควบคู่กันไป
ยืนยันว่าทุกหน่วยงานทำงานอย่างเต็มที่
และจะทำทุกวิถีทางเพื่อนำเด็กออกมาให้ได้ครับ
คุณคงไม่ต้องถามผมต้องสำเร็จ
ผมถามท่านท่านก็ต้องตอบว่าต้องสำเร็จ

เมื่อเด็กเขาเข้าไปติดแล้ว
เราไม่มีทางไหนต้องเอาเขาออกเข้ามาให้ได้

ทุกคนที่นั่นก็ทำงานกันเต็มที่

คุณผู้ชมคะทีนี้เมื่อวานนี้โดยเฉพาะช่วงเย็น
คือกระแสข่าวลือมาหนักมากจริง
แล้วก็หลายคนติดตามอยู่แล้วก็บอกว่า
สรุปแล้วคือเจอทั้งสิบสามชีวิตแล้วหรือยังนะคะ
ทีนี้ตอนช่วงประมาณสักสี่โมงกว่าเกือบห้าโมง
ทางด้านรองแม่ทัพภาคที่สามเนี่ยนะคะ
ก็มีการออกมาแถลงออกมาเปิดเผยเรื่องนี้
โดยทางด้านพลตรีฉลองชัยชัยคำรองแม่ทัพภาคที่สาม
ก็ได้เปิดเผยหลังจากการประชุมสรุปปฏิบัติการค้นหา สิบสาม ชีวิต
ในถ้ำหลวงช่วงเย็นเมื่อวานนี้สี่โมงห้าสิบนาที
เพราะว่ามีกระแสข่าวออกมาบอกว่าพบแล้ว
สุดท้ายแล้วพลตีฉลองชัยยืนยันแบบนี้

ทำทุกวิธีการแล้วก็รวมทั้งการที่ได้รับข้อมูลข่าวสาร

อะไรที่เป็นเบาะแสเป็นช่องทางเราทำทั้งหมดนะครับ
ขอให้ให้เรียนพี่น้องประชาชนว่า
เราทำทุกอย่างทุกคนทางทั้งหน่วยงาน
ทุกหน่วยงานครับไม่ว่าจะเป็นทางทางทางฝ่ายจังหวัดทหาร
ทางตำรวจทางอาสามี
วันนี้ก็จะเห็นมีทั้งอุทยาน

พูดถึงทุกหน่วยงานที่มาทำงานร่วมกัน

เมื่อวานพลตำรวจเอกศีวราบรังสิพรามนากุล
รองพบตรลงพื้นที่เองเลย
เพื่อที่จะเดินเท้าขึ้นไปสำรวจบนภูเขา
ร่วมภารกิจกับทางทีมปฏิบัติการในการช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตนะครับ
โดยพลตำรวจเอกศิวราบรังสิพรามนกุลบรองพบตร.
พร้อมด้วยเฮลิคอปเตอร์จากกองบินตำรวจจำนวนสามลำ
บินวนสำรวจบริเวณถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

เพื่อสำรวจพื้นที่โดยรอบทางอากาศซะก่อนนะ
ให้เห็นเบิร์ตไอวิวให้เห็นมุมเห็นวิวต่างก่อนนะครับ
พร้อมที่จะหาปากปล่องของภูเขา
คาดว่าจะสามารถส่งตำรวจตระเวนชายแดนจากค่ายนเรสวน
โรยตัวลงเพื่อที่จะทำการค้นหานะครับ
แต่จากการบินสำรวจรองพบตรได้รับรายงานจากตำรวจตระเวนชายแดน
ว่าพบว่าบริเวณปากปล่องภูเขาแต่ละปล่องนั้น
ไม่สามารถลงไปสู่พื้นที่ที่คาดว่าจะพบทั้ง สิบสาม ชีวิตได้
หมายความว่าอะไรหมายความว่าปล่องเหล่านั้นน่าจะตันนะครับ
โดยรองพบตรตรวจความพร้อมของเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงผู้บาดเจ็บ
มาสนับสนุนในภารกิจการบินค้นหาครั้งนี้
โดยตั้งศูนย์บัญชาการเฮลิคอปเตอร์ที่สนามชั่วคราว
พัฒนาพันธุ์จักรพันธ์ซึ่งอยู่ใกล้กับถ้ำหลวง

ฮอเหล่านี้เอาไว้ใช้หากพบเด็ก
หรือพบปล่องที่สามารถทะลุเข้าไปภายในถ้ำได้
และสามารถที่จะโรยตัวของเจ้าหน้าที่ลงไปได้

โดยการที่จะใช้เชือกคล้องเด็กขึ้นมาแล้วก็ขึ้นฮอเลย
ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะที่มีการวางแผนไว้ดังนั้นฮอทั้งสามลำ
ก็จะสแตนบายรออยู่นะครับ
จากนั้นเมื่อวานนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เดินทางไปที่สถานีตำรวจภูทรแม่สาย
เพื่อประชุมร่วมกับนายนรงศักดิ์โอสธนากร
ว่าราชการจังหวัดเชียงรายแล้วก็หน่วยบัญชาการเหตุการณ์
พร้อมนำกำลังทั้งหมดไปรายงานตัวกับผู้ว่า
เพื่อให้รับมอบหมายภารกิจในการค้นหาครับ
โดยกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มานั้นมีจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยห้า นาย
ก็ประกอบด้วยตำรวจท่องเที่ยว ห้าสิบ นาย

ตำรวจปทศคือทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอีก ยี่สิบ นายนะครับ
ตำรวจภูทรจังหวัดเชียงราย สี่สิบ นาย

แล้วก็ตำรวจสื่อสารอีก สิบหก นายนะครับ
อกจากนี้ยังมีทีมแพทย์และพยาบาลจากโรงพยาบาลตำรวจจำนวน สิบหก นาย
พร้อมด้วยเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงสามลำ

แล้วก็รถศูนย์ส่งกลับอีกหกคัน
เพื่อปฏิบัติภารกิจกรณีมีเหตุฉุกเฉิน
โดยกำลังทั้งหมดนี้จะขึ้นตรงกับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
กว่าภารกิจการค้นหาจะสำเร็จครับ
คุณผู้ชมคะนอกจากเรื่องของการปฏิบัติภารกิจแล้ว
สิ่งที่เป็นอุปสรรคอย่างที่คุณผู้ชมติดตามข่าวไป
ก็คือเรื่องของฝนที่ตกลงมาแล้วก็น้ำในถ้ำที่มันเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยนะคะ
อกจากนั้นมาดูอีกหนึ่งอุปสรรคก็คือเรื่องของห้องน้ำนั่นเองค่ะ
เพราะว่าห้องน้ำคุณทัศนัยก็มีการรายงานมาบอกเหมือนกัน

แล้วก็ทั้งเจ้าหน้าที่เองรวมถึงทั้งพ่อแม่ผู้ปกครองญาติเด็ก
แล้วก็ทีมกองทัพสื่อต่างคือก็จำเป็นต้องใช้
คือจริงแล้วสิ่งอำนวยความสะดวกในพื้นที่ตอนนี้ค่อนข้างจะใช้การไม่ได้
แล้วก็ยากลำบากในการใช้ชีวิตพอสมควรนะครับ
ใช่ค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นคือโลกโซเชียลเขาก็แชร์คลิปนี้
เป็นทหารหญิงจากโรงพยาบาลค่ายเมงรายมหาราชที่เชียงราย
คือมาดูแลคนเจ็บป่วยภาคสนามแม้ว่าทหารหญิงเหล่านี้เนี่ย
ต้องเดินตลอดทั้งวันเพื่อที่จะดูแลฝ่ายต่าง
แต่คุณผู้ชมดูสิคะช่วงว่างเนี่ย
ยังมาช่วยกันทำความสะอาดห้องน้ำที่อยู่ภายในวรรณอุทยานถ้ำหลวง
ก็มีคนถ่ายคลิปออกมาชื่นชมแล้วก็ติดแฮชแท็กว่านางฟ้าชุดเขียวนะคะ
นอกจากนี้หลังจากที่บอกไปบอกว่ามีเจ้าหน้าที่
มีทหารมีตำรวจมีพลเรือนมาอยู่ตรงจุดนี้มาก
ปัญหาสำคัญคือห้องน้ำไม่เพียงพอ

ทหารก็มีการนำเป็นห้องสุขาเคลื่อนที่มาติดตั้งเพิ่มมากกว่า สิบ ห้อง
เพื่อที่จะบรรเทาเบาบางปัญหานี้ไปได้บ้างนะคะ